นอกจากไปหามรือเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่สาม

โดยเฉพาะชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ของเชิงเขา
บูโดบนกับบูโดล่างนะครับ
ไม่มีที่ทำกินเพราะว่าพื้นที่นั้นไปคาบเกี่ยวกับอุทยานแห่งชาติ
เขาบูโดด้วยนะครับติดตามจากรายงานของคุณอารยาโภจาครับ
แบบนั้น ทบทบทห้าอะไรประมาณนั้นถึงทีนี้เขามาทำโฉน
ให้ก็ ดีใจ ดีใจไม่ต้องนึกถึงเลยครับ ต้องดีใจอยู่แล้วเพราะว่าพ่อ ปู่ของ
ที่นี้ก็ ปลูกมะพร้าวบางที่ก็ลองกองก็

ตัวแทนชาวบ้านอำเภอบาเจาะนราธิวาส
ดีใจอย่างที่สุดที่ในวันพรุ่งนี้

จากผลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรี

ซึ่งอยู่ใกล้กับเขตอุทยานแห่งชาติเขาบูโด
หลังจากที่รอคอยมานานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
หลังเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่เกิดขึ้น

และการตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ต้องชะงักไป

จึงมีความหมายต่อชาวบ้าน แปดร้อย คน

โดยเฉพาะที่อยู่โดยรอบเขาบูโด เพราะนี่หมายถึงพวกเขาจะมีที่ดินทำกินอย่างถูกกฎหมาย
และการลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์ในครั้งนี้ยังหมายถึงการหารือการลงทุนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เพื่อการพัฒนาในพื้นที่นี้ของภาคเอกชนและภาครัฐ เพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ และการสร้างงานสร้างรายได้ของคนในพื้นที่
โดยเฉพาะการติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างของบริษัทศรีตรัง สาขานราธิวาส ซึ่งเดินหน้าสร้างโรงงานผลิตยางแท่ง
และมีกำลังการผลิตถึง หกหมื่น ตันต่อปี ทำให้ก่อให้เกิดรายได้หมุนเวียนต่อเดือนถึง สามร้อย ล้านบาท
โดยโรงงานแห่งนี้รับอัตราจ้างคนในพื้นที่ถึง หกสิบ คน
โดยเป็นคนนราธิวาสถึง ห้าสิบสี่ คน ยะลา สอง คน

ตามนโยบายการจ้างงานเน้นคนในพื้นที่
ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรี
จะประชุมแผนงานหน่วยงานความมั่นคง
เพื่อติดตามการปฏิบัติงานและการติดตามคดีสำคัญ
ความคืบหน้าแผนงานการพัฒนา
ทั้งโครงการประชารัฐ โครงการพาคนกลับบ้าน
โดยเฉพาะการติดตามการก่อสร้างและปรับปรุงเส้นทาง
เส้นทางในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
นอกจากนี้มาตรการรักษาความปลอดภัย
ในพื้นที่นราธิวาสได้เพิ่มกำลังเข้มข้น
ทั้งการตั้งด่านลอย จุดสกัด และด่านถาวร
ให้มีความเข้มข้นเพื่อดูแลรักษาความปลอดภัย
ในพื้นที่อย่างหนาแน่นเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทาง
ลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสของนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้อารยาโพจา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากจังหวัดนราธิวาสค่ะ